คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่ดราม่าค่ะดราม่าเรื่องต่อไปเนี่ยไม่เคลียร์ไม่ได้นะคะ
อย่างแรงเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเหตุมันจะบานปลายหนักไปมากกว่านี้นะคะ
สำหรับพี่ลาล่าอาสยามคือพี่ลาล่าเนี่ยเขาได้โพสต์เล่าว่ากลับบ้านตีสองเจอด่าน
ต้องโดนเป่าแน่นอนแต่พอคุณตำรวจเห็นก็ทักว่าเธอใช่ไหมที่มีแฟนหล่อ
ก่อนจะปล่อยเธอไปสาวลาล่าบอกว่างงไม่ต้องโดนเป่าเพราะมีแฟนหล่อ
แบบนี้ก็ได้เหรอคะคุณตำรวจพอโพสต์ปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
ราม่าตามมาปั๊บเลยแฟนคลับบอกว่าระวังจะเป็นเรื่องนะ
เดี๋ยวคุณตำรวจจะงานเข้าเอาทำให้สาวลาล่าเนี่ยรีบลบโพสต์เจ้าปัญหาทันที
พร้อมกับร่ายยาวชี้แจงว่าเธอเนี่ยทำตามขั้นตอนต่อคิวรอตรวจมีสติดี
และไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ในเมื่อคุณตำรวจเห็นแล้วว่าเธอปกติ
ไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มก็ปล่อยไปมันผิดตรงไหน
คิดในมุมกลับกันเธอดีใจซะอีกที่คุณตำรวจจำเธอได้
คือเข้าใจฟิลนะคะว่าพี่ลาล่าเนี่ยอยากจะเล่าเหตุการณ์ว่าเออมันมีเหตุการณ์แบบนี้
มีตำรวจเนี่ยจำเธอได้เพราะว่าแฟนเธอหล่อแบบนี้
ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าตามมาว่าเออคุณตำรวจคนนี้จะงานเข้า
อาจจะพูดแบบว่าแซวกันเฉยก็เห็นตามข่าวนี้ว่าเธอเนี่ยคนนี้มีแฟนหล่อ
นะก็ขอแซวหน่อย แต่เอาจริงนะตั้งแต่พี่ลาล่าคบกับพี่เล็กเจษดาเนี่ย
บอกเลยว่างานเข้าเยอะมากโดยเฉพาะดราม่าหยุ่มหยิมเนี่ยเยอะเชียวล่ะ
แต่ว่าสวยขึ้นด้วยนะจ๊ะพี่ฝากชมไปด้วยนะคะ